มีโอกาสได้ออกไปเปิดหูเปิดตากันบ้างแล้วเนาะ
ช่วงนี้เนาะหลายครอบครัวก็ยกทัพ
ยกทีมกันไปเที่ยวต่างจังหวัด
สัมผัสกับบรรยากาศดีอากาศดี

ช่วงนี้อากาศมันเริ่มหนาวแล้วไง

ไม่ได้ไปกันแค่สองคนนะจ๊ะเขาไปกับหนุ่มคนสนิท
ดีกรีตำรวจอย่างคุณนายนพัฒน์
และเพื่อนไปตากอากาศกันที่เขาใหญ่

ไม่ว่าจะเป็นเต้าหมูอ้วนน่ารัก

เด็กชอบนะบรรยากาศแบบนี้นะ
รวมถึงเหล่าแพะทั้งหลายที่มารอรับอาหาร

เฮียเรสก็ไม่หวั่นที่จะเข้าไปสัมผัส

ขาสั่นเหมือนกันนะเข้าไปใกล้สิงโตขนาดนี้

ขอแชะภาพด้วยเหมือนกันเห็นแล้วก็เรียกว่า
สนุกสนานฟินไปกับธรรมชาติ

เขามีเสื้อผงเสื้อผู้ด้วยอะคุณดูสิ
คนรักกันแหมรู้แล้วจ้าว่า รักกัน อืมเออ โอ้ยนะ
ต่อกันที่อีกหนึ่งบ้านค่ะบ้านนี้ก็ตะลุย
เขาใหญ่ด้วยเช่นกันนะคะอย่างบ้านคุณโอปอลปณิสรา
เรียกว่าแท็กทีมใหญ่ไม่แพ้กัน
ทั้งสามีคุณหมอโอ๊คลูกแฝดน้องอลินน้องอลัน
เก็บกระเป๋าไปพักกายพักใจที่บ้านต่างอากาศเขาใหญ่นะคะ
ไม่เพียงครอบครัวนะยังชวนคุณน้าอย่างณเต้ยจรินพร

คือเต้ยกับพี่โอปอลเนี่ยเขาสนิทกัน
ก็เนี่ยค่ะไปร่วมกิจกรรมกันเยอะแยะเลย
ไม่ว่าจะเป็นขี่ม้าเอ่ยนะคะเล่นว่าวเอ่ย

กระหนุงกระหนิงเดินเล่นด้วยกันง่ายเลย
รูปนี้น่ารักมาก เลยนะ เออ ดู สิ

เออนะคะนี่แหละคุณเกิดมาเป็นแฝด

ไปเขาค้อกับสี่ออนลูกพ่อเปิ้ลนาคอนกันมะ

พร้อมเดินทางสู่ปีใหม่กันอย่างเต็มที่เลยนะบ้านนี้
เพราะว่าเขาไม่ได้ไปกันแค่หกคน

จูนเนี่ยโพสต์ภาพพร้อมกับเขียนว่า

คราวนี้ไม่ต้องหวั่นว่าเขาจะเหงานะเด็กเขามีกิจกรรมเยอะเลย
ทั้งดูพลุดูดาวกินปิ้งย่างโอ้โหเรียกว่าเบิกบานใจกันสุด
วิวทะเลหมอกอากาศฟินเรียกว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ได้ดีเลยนะคะ จริง บรรยากาศเนี่ยนะไม่ใช่แค่ภาคเหนือนะ โอ้โห บรรยากาศโอ้โหคุณผู้ชม

ภาคเหนือเอยภาคอีสานเอยเขายงเขาใหญ่อะไรพวกนี้
บรรยากาศกำลังดีมากหลายคนก็เก็บเกี่ยวเอาช่วงนี้แหละ
เพื่อนลูกเขาน่ารักมากเลยดิฉันเคยดูในอินสตาแกรม
ใช่เพราะว่าเขามีลูกตั้งสี่คน
ต้องมีวิธีรับมือมีวิธีหลอกล่อ
แล้วเนี่ยพาไปเที่ยวแบบนี้มันต้องมีกิจกรรมแบบแน่นให้เด็กทำ

แต่ว่าเราสไลด์ดูในมือถือเราก็มีความสุข เออ เขานะ